การแฉหลายต่อหลายอย่างเลยนะคะสำหรับประเด็นที่บอกว่า
กาดรุมทำร้ายลูกในพลนั่นเองที่เชียงใหม่นะคะ

รวมไปถึงพี่น้องในวงการบันเทิงเนี่ยเยอะเลยทีเดียว

รวมไปถึงประเด็นสำคัญอีกคนนึงคือ
คุณบอลกฤษณะแฟนนุ่มของคุณอุ้มนั่นเองนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
แต่ปรากฏว่ามาแต่คุณอุ้มลักษณะ

เชิญพวกนักแสดงร่วมกันมาทานข้าวที่ร้านนั้นข้างบน
เราก็ทานอาหารกันตามปกติเลยค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราเองก็มาร้านนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้รู้เรื่องอะค่ะว่าข้างล่างที่เขาบอกว่ามีการ
ถีบห้องน้ำกันหรือว่าทะเลาะกันข้างล่างคือตรงโซนเนี้ย
ไม่ทราบเลยเพราะว่าห้องน้ำอยู่ชั้นสามแล้วเราอยู่ชั้นดาดฟ้า
ใช่ค่ะ ก็มีคนมาบอกว่าให้พวกเรากลับ แต่จริงๆอะเราตั้งใจจะกลับอยู่แล้ว อืม
เพราะว่ามันประมาณห้าทุ่มแล้วอะค่ะใช่แล้วก็เริ่มเช็คบินกันกันแล้วอะค่ะ
โอเคเตรียมตัวกันกลับเราก็เหมือนเห็นนะคะเห็นไกลๆเพราะว่าโต๊ะ
โต๊ะที่เกิดเหตุกับโต๊ะที่เรานั่งอะมันไกลกันนะคะเราก็เหมือนเห็นไกลๆว่ามีคนแบบ
ชุนละมุนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยรีบให้น้องน้องนักแสดงกลุ่มหนึ่งกลับไปก่อนเราก็ไม่ได้ทราบว่าเหตุการณ์ชุลมุนนะ
ตอนนั้นอะ มัน เกิดอะไร ขึ้นเราก็ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้มีการทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้นอย่างที่เป็น ข่าวขึ้น มา ค่ะ มัน เกิดอะไร ขึ้นการเกิดขึ้นใช่ ใช่ ค่ะ
แต่ก็มีสื่อบางสื่อใช้คำว่าแก๊งดาราสั่งลุมกระทืบแล้วก็ยืนหัวเราะอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง
แล้วก็ทำให้ทั้งโบทั้งอุ้มแล้วก็น้องเนี่ยเสียชื่อเสียงรวมถึงเอ่ยถึงต้นสังกัดเรื่องนี้เราก็คงจะต้องมาคิดกันอีกทีว่าเราจะเอายังไงต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ คือเราไม่ได้ยินไม่ได้เห็นอะไรตรงนั้นเลยอะค่ะเพราะว่าณจุดที่เราอยู่เนี่ยนะคะ มันเป็นร้านอาหารซึ่งเราก็มีการเล่นดนตรีใช่ไหมคะ
ก็จะมีเสียงดังเสียงเพลงนะซึ่งพี่บอลเนี่ยก็อยู่กับโต๊ะอุ้มแล้วก็เดินไปเดินมาหาโต๊ะเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ได้ยินอะไรพวกนั้นเลยอะค่ะ
เราไม่เคย คิดว่าตัวเองเป็นอภิสิทธิ์เหนือดาราคนอื่นนะคะ คือตัวอุ้มเองเนี่ยก็ทำตัวปกติมาก เวลาไปไหนมาไหนก็ไม่ได้มีการ์ดส่วนตัว หรือว่าไม่ได้มีบอดี้การ์ดอะไร ที่มาคอยดูแลใช่ ค่ะ เป็น ไม่เคยมีค่ะ
การไปเข้าห้องน้ำลงไปถ้าเกิดว่าพี่กัดเขาจะไปดูแลไม่ใช่แค่เราแค่หรือคนอื่นๆดูแลความเรียบร้อยมันก็เป็นหน้าที่ของเขาซึ่งจุดเนี้ยอุ้มไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คือถ้าจะได้ยินพี่บอลพูดยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะพี่บอลก็จะพูดแค่บอกว่าเฮ้ยให้พาน้องเขาออกไป แค่นั้นนะคะ